ไปดูเกษตรกรชาวสกลนครค่ะ
ที่ได้น้อมนำพระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในเรื่องของการทำการเกษตรแบบผสมผสาน

อกจากจะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นมีรายได้เพียงพอ
ก็ฟื้นตัวได้ รวดเร็ว ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ ครับต้นกล้าดาวเรือง พริก มะละกอ มะเขือเทศ เป็นพืชผลทางการ
ที่สร้างรายได้ให้สองสามีภรรยา ฉัน บังออน ชัยเสนา หลังเกิดน้ำท่วมสกลนครเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นี่เป็นผลสัมฤทธิ์จากการน้อมนำเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

เพราะน้ำท่วมได้พัดพารายได้หลัก

นายฉันคาดว่าน่าจะใช้ชีวิตลำบาก

คือนำคำสอนของ รัชกาลที่เก้ามาใช้ครับ ถ้าล้มนี่ก็ สิบ่ล้มเบิดเพราะว่าหยังบ่ได้อันหนึ่งก็ได้อันหนึ่งครับบ่คือปลูกพืชเชิงเดี่ยวครับถ้าล้มคือล้มเลยครับ อันนี้คือว่าในช่วงนี้ก็คือคืออย่างผมนี่ครับมัน มี ทั้งปศุสัตว์นำ

ด้วยการจัดสรรแหล่งน้ำการใช้ประโยชน์ที่ดิน
สำหรับการทำเกษตรแบบผสมผสานอย่างได้ผล
ด้วยการแบ่งพื้นที่สำหรับการกักเก็บน้ำทำประสุทธิ์
ทำนาข้าวปลูกไม้ยืนต้นพืชไร่พืชผัก
ส่วนสุดท้ายสำหรับที่อยู่อาศัย
โดยที่ผ่านมามีกินมีใช้มีรายได้ราว สามถึงสี่ แสนบาทต่อปี
มีที่ดินทำกินสองแปลงรวมสิบเอ็ดไร่ ถ้าถ้าบ่ได้
คำสอนเพิ่นก็สิใช้สูตรเก่าครับปลูกอันนี้ก็ปลูกแต่อันนี้แม่นบ่ครับผม ปลูกอันนี้ก็คือปลูกแต่อย่างเดียวครับบ่แบบผสมผสาน อันนี้คือผมปลูกผสมผสาน แนวคิดของเพิ่นนี่ครับ เพิ่นมองการไกลครับรัชกาลที่เก้าครับ สี่สองที่ว่าจังหวัดสกลนครกินกบนะคะไปหา การเดินตามรอยพ่อหลวงใช่เพียงนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่เท่านั้น
การจัดการบัญชีความพอเพียงและที่สำคัญความมานะอดทนภาคเพียร
ล้วนแล้วแต่มีสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชเป็นต้นแบบทั้งสิ้น
จากนี้ ที่เพิ่นบ่อยู่ผมก็สิ ทำไปเรื่อยๆครับ เป็น ที่ให้คน มาศึกษาดูงานแล้วก็ให้ความรู้ ที่ผมที่มีเล็กๆน้อยๆนี่ ไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตผมนี่สิเฮ็ดบ่ได้ แล้วก็
เพิ่นถ้าเพิ่นเห็นหรือว่าเพิ่นหยังเพิ่นอยู่สวรรค์หรือว่าเป็นหยังก็ให้เพิ่นคิดซะ
ว่าผมนี่สินำรอยของเพิ่นไปตลอดครับ เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน